ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่หน่อย ค่ะ
แต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
เมื่อคืนนี้ช่วงเขาดาวน์ปีใหม่เนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง
คิดสั้นฆ่าตัวตาย
กระโดดลงไปในน้ำนะครับในแม่น้ำ
ก็ปรากฏว่าโชคดีที่มีคนที่อยู่แถวนั้นเขาช่วยกันไว้ได้
นะฮะแม่ แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคนก็ชื่นชมว่าพลเมืองดีอะ
คือเขาก็จะไปเขาดาวน์ปีใหม่กันเหมือนกัน
อยู่ดีเอ้ากระโดดน้ำเนี่ยจะฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวดูเหตุการณ์หน่อยครับ
โดดลงไป ได้ยิน
คือคลิปนี้เนี่ยมันเป็นมุมกลับกันจริง
ได้ยินเสียงบรรยากาศสนุกสนานบนเวที
แต่อีกมุมหนึ่งคนคนหนึ่งกำลังกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
ใช่แล้วผู้ชายเสื้อสีชมพูอะใช่ไหม
ที่ใส่กางเกงขาสั้นเหมือนบ็อกเซอร์นะ
ที่บอกโอ้นี่ฮีโร่เลยกระโดดลงไปช่วยนะ
เขาอยู่แถวนั้นพอดี ใช่แล้วเขาช่วยเสร็จเขาก็เดินไปเลยนะ
ไม่ได้แบบ อะ เนี่ยเสื้อชมพู ใช่
ท่านรอแป๊บหนึ่งเราตามตัวเขาเจอแล้ว

อันนี้เป็นคลิปที่มีการโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าช่างเครับเหมาต่อเติม
โพสต์คลิปวิดีโอการช่วยคนตกน้ำนะฮะแล้วก็บอกข้อความไว้ว่าเป็นภาพเหตุการณ์ที่น้องเขากระโดดน้ำที่สะพานนฤทธิ์ อยู่ที่เขตเทศบาลสุราษฎร์ธานีนะครับ
ตอนเขาดาวน์พลเมืองดีช่วยเหลือไว้ทัน
แล้วก็บอกว่าพี่เสื้อสีชมพูที่ปรากฏในคลิป
กระโดดน้ำลงไปช่วยครับ
คลิปนี้คนก็ส่งต่อแสดงความเห็นกันเยอะแยะไปหมดนะครับ
ก็จะเห็นว่าเรือเนี่ยได้บรรทุกน้องคนที่กระโดดลงไปในน้ำนะ
แล้วก็มีตำรวจกับพลเมืองดีนั่งไปกับเรือรับตัวน้องคนนี้ไปนะครับ
เมื่อมาถึงคนที่อยู่บนฝั่งก็พยายามช่วยเหลือกัน
มีคนเข้าไปสวมกอดหญิงที่กระโดดลงไปในน้ำ
แล้วก็พูดกับผู้ชายเสื้อสีชมพูที่กระโดดลงไปช่วยเหลือ

คนที่ถ่ายคลิปนะฮะชื่อว่านางสาวแอนนา เป็นชาวสุราชธานีนะครับ
บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับแฟนที่สะพานนฤทธิ์อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
อีกสิบนาทีอะจะถึงวันขึ้นปีใหม่อยู่แล้วนะ
นี่ฮะวันนี้เราตามไปหาที่บ้านนะครับ
ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนโป๊ะห้อยขาลงในน้ำ
ทีแรกก็คิดว่าเขาคงนั่งถ่ายรูปเฉยแต่ไม่เป็นเช่นนั้นฮะ
อยู่ดีดีหันไปมองอีกทีนึงอ้าวผู้หญิงคนนั้น กำลังจะจมน้ำอะ
คือกระโดดลงไปแล้ว เขาก็เลยตะโกนให้คนช่วย
มีตำรวจกับชาวบ้านโยนห่วงยางลงไป ผู้หญิงคนนั้นก็ลอยน้ำไปเรื่อยนะ
คือคงจะเกาะห่วงยางไม่ได้ไม่ถึงหรือว่าไม่ยอมเกาะไม่รู้ล่ะ
อยู่ดีมีพลเมืองดีสวมเสื้อสีชมพู
กระโดดน้ำจากพื้นตรงที่เขาจัดงานกันอยู่ลงไปแล้วก็ช่วยขึ้นมาได้
ชาวบ้านที่จอดเรืออยู่แถวนั้นเขาก็รับน้องผู้หญิงขึ้นเรือมา

เกิดอะไรขึ้นแฟนคิดให้แอนดูว่าคนตกน้ำ

เวทีเลยให้คนแถวนั้นได้ยินว่าให้ไปช่วยน้องเขาอะค่ะ นี่คุณแอนบอกน้องเขาก็ไม่ยอม เกาะด้วยอะ ค่ะ
ใช่ไหม หลังจากที่ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ได้นะครับก็นำตัวไปส่งโรงพยาบาลสุราชธานีนะฮะ
สาเหตุของการคิดสั้นจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบกันก่อนนะ
ต้องสอบปากคำก่อนส่วนผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ท่านเห็นแวบนึงเนี่ยอ่าเป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยเนี่ยนะ
กระโดดลงไปช่วยเลยเนี่ย รู้กันแต่ว่าชื่อนาน ชื่อนานนะ
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์เสร็จเนี่ยไม่มีใครเจอเขาเลยนะ
มก็เหมือนในคลิปอะคือเดินไปเลยอะ เขาไม่ได้หวังเลยว่าเขาจะโอ้โห
แต่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามหาจนเจอครับคนดีแบบนี้ต้องยกย่อง
ค่ะนะผู้ชายเสื้อสีชมพูที่กระโดดลงไปช่วยเหลือผู้หญิงในคลิปนะครับ
ชื่อว่านายโสพลสัญยกรอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวสุราธานี
ซึ่งนายโสพลบอกว่าเมื่อคืนวานนี้นะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยไปเที่ยวงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ตอนที่กำลังรอการเข้าดาวน์ปีใหม่อยู่ ก็ไปนั่งที่ขอบรั้วริมน้ำ
แฟนกำลังจะถ่ายรูปให้ นี่ฮะ คุณโสพลนะครับ
ตอนที่แฟนกำลังจะถ่ายรูปคุณโสพลเนี่ยแฟนลงมองเห็นในน้ำเนี่ยคือคนกำลังจะจมน้ำ
ก็เลยตะโกนบอกพอหันไปดูเห็นว่าคนจะจมน้ำจริงตอนนั้นไม่คิดอะไรแล้ว
ถอดกางเกง แล้วก็กระโดดลงไปช่วยเลยนะ อาจจะกลัวในกางเกงอาจจะมีของมีค่าอยู่
ถอดกางเกงตัวนอกออกไง แล้วบางทีมันหนักไงฮะมันก็จะไม่คล่องตัวเวลาไปช่วยคนอื่น
แล้วก็โดดลงไปเลยนะครับตอนนั้นไม่กลัวคิดอย่างเดียวว่าต้องช่วยคนที่ตกอยู่ในน้ำให้ได้
ถึงแม้ว่าน้ำจะไหลเชี่ยวหลังจากที่จับตัวน้องเขาได้แล้วก็ดึงขึ้นมาเหนือน้ำ
กระแสน้ำยังพาไหลไปหลายเมตรนะแต่โชคดีที่มีพี่อีกกลุ่มหนึ่งนำเรือออกมาแล้วก็รับกันได้ทัน
แฟนผมถ่ายรูปหันไปที่น้ำ แล้วแฟนผมก็ พูดขึ้นมาว่าน้องเขาจมน้ำน้องเขาจมน้ำ
แล้วก็ผมก็กระโดดลงไปช่วย ครับ สภาพน้องก็ คือว่าถ้าว่าห้าสิบห้าสิบแล้วครับ
เพราะว่าน้องเขาจะจมน้ำไม่จมน้ำอยู่แล้วครับ

แสน้ำไหลเชี่ยวครับเพราะว่าน้ำมันลงครับ
ความคิดตอนนั้นไม่ไม่นึกถึงอะไรเลยครับนึกถึงว่าน้องเขาจะจมน้ำแล้วเราต้องลงไปช่วยครับ
เพราะว่าเราว่ายน้ำเป็นครับเราจะนิ่งเฉยก็ไม่ได้ครับ
อืมนี่ไงน่าชื่นชมนะคะ

ใช่ยังไงก็ต้องช่วยอยู่เฉยไม่ได้จริง
แล้วพี่โสพลนี่เขาบอกว่าพอขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย
เสียงมาเนี่ยคือพลุเพลอะมากเลย

แต่เขาก็เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้มาเคาน์ดาวน์ปีใหม่อย่างที่ตั้งใจจะมาไง

ถูกต้องช่วยเหลือชีวิตคนหนึ่งคน
เนี่ย คือขึ้นมาปุ้งปังปุ้ง
พลุดังไปแล้วนะคะ